แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็จะพัวพันกับวงการการเมืองด้วยนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยว ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้
จะต้องมีการเฟ้นเลือกหาผบตรคนใหม่ครับ
โดยท่านนายกเศรษฐาทวีสินก็จะต้องเป็นประธาน
ในการที่จะร่วมพิจารณาด้วยนะฮะ
เหตุการณ์นี้ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยครับ
เพราะการบุกค้นบ้านของตำรวจยศใหญ่
เป็นถึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โดยชุดของตำรวจหลายชุดนี้

ตอนนี้มีคำถามว่าเกิดอะไรกับองค์กรตำรวจ

ค้นผมได้ไงออกหมายค้นได้ไง นี่ ผมไม่ค้น
การบุคคลบ้านบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรหลังลูกน้องถูกจับ
เชื่อมโยงว่ามีเส้นทางการเงินผัวพันกับเครือข่ายพนันออนไลน์
ถือเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติ
เพราะในประวัติศาสตร์ศรีกากีไม่เคยมีกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นมาก่อน
ปฏิบัติการนี้จึงเป็นการหักหน้านายตำรวจใหญ่อย่างยิ่ง
จึงไม่แปลกที่บิ๊กโจ๊กจะเกิดอาการฉุนเฉียวอย่างมาก
ถึงกับประกาศว่างานนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ
การขอหมายค้นเนี่ย เป็นการขอค้นเป็นการขอหมายค้นโดย ไปหลอกศาล นะครับ
เป็นการขอหมายค้นโดยไม่สุจริตนะครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าการขอหมายค้นในครั้งนี้เนี่ย
เป็นการขอหมายค้นเนี่ย เพียงแค่ บ้านเลขที่เท่าไหร่
แต่ไม่ได้บอกสารว่าเป็นบ้านผม
ทั้งที่ตำรวจทั้งหมดก็รู้ว่าบ้านหลังนี้ผมเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันก็ไม่เกินเรื่องการเมืองในตรนะครับ
เรื่องนี้ใครทำต้องรับผิดชอบนะ
ก็ทราบอยู่แล้วว่านิสัยผมผมเป็นนักสู้อยู่แล้ว
อย่างไรก็ตามสังคมเริ่มตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ไทยรัฐทีวีจึงไปเสาะแสวงหาข้อมูลจากบุคคลวงใน
และพบว่าเรื่องนี้จะมีเบาะแสสองประเด็นหลัก
ประเด็นแรกอาจจะเป็นไปได้ว่าพบความเชื่อมโยงเกี่ยวกับพนันออนไลน์
หลังลูกน้องถูกจับยกกวนในคราวเดียวกัน
แต่จะโยงใยมาถึงบิ๊กโจ๊กหรือไม่
ก็ต้องรอดูหลักฐานของตำรวจชุดจับกลุ่ม
ประเด็นที่สองที่น่าสนใจอย่างมากคือการเอาคืนจากกรณีกำนันนก
ลูกน้องของนายตำรวจใหญ่ถูกไล่เช็คบิน
จนทำให้ผู้กำกับเบิ้มพันธุ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ
ผู้กำกับการสองกองกำกับการตำรวจทางหลวง
ต้องตัดสินใจปลิดชีพตัวเองให้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ซึ่งกรณีนี้สร้างความไม่พอใจให้กับตำรวจอีกซีกหนึ่ง
ที่ลูกน้องมือดีต้องถูกสังเวย
จึงเป็นที่มาของปฏิบัติการทวงแค้น
ทั้งสองประเด็นแวดวงข่าวกลองให้น้ำหนักประเด็นที่สองมากที่สุด
เพราะหากย้อนดูประวัติของผู้กำกับเบิ้ม
จะพบว่าเส้นทางของเขาไม่ธรรมดา
ทำงานเกี่ยวยงกับหน่วยงานและบุคคลสำคัญระดับสูงมาไม่น้อย
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษคอมมันโด
หน่วยปฏิบัติการพิเศษมหาดเล็กราชบรรพบรักษาพระองค์ เก้าศูนย์

รวมถึงการเป็นนายตำรวจราชองครักษ์
การเสียลูกน้องมือดีไปกับเรื่องผู้มีอิทธิพลทั้งที่ผลสอบยังไม่กระจ่าง
ว่าต้นสายปลายเหตุเป็นอย่างไรกันแน่ทำให้อีกฝ่ายยอมไม่ได้
บิ๊กโจ๊กพยายามแอคชั่นเต็มที่เพื่อให้ผลงานเข้าตา
เพื่อจะได้มีโอกาสมากขึ้นในการขึ้นไปสู่ตำแหน่งเพชรยอดมงกุฎในวงการตำรวจ

หากเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งพบตรจริง
เผือกร้อนจะตกอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินทันที
เพราะหากแต่งตั้งไม่รัดกลุ่มไม่ชอบด้วยหลักเกณฑ์กฎหมาย
ก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้

สิ่งหนึ่งที่ประชาชนเห็นและรับรู้
คือองค์กรตำรวจกำลังกัดกินกันเอง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน